ใครเห็นคลิปก็สาบแช่งกันทุกคนเลยนะคะลูกชายค่ะฉุดกระชากแม่บังเกิดเกล้าเนี่ย
ลากไปตามพื้นคอนกรีตอุ้มแม่ขึ้นรถมอเตอร์ไซค
เพราะว่าบังคับจะให้แม่ไปกดเงินมาให้ คงไม่ต้องบอกนะคะว่าจะเอาเงินที่บังคับแม่ไปกดมาซื้ออะไร

หูย เฮ้ยพี่
อ้วนมึงอยู่เฉยๆป่ะ เฮ้ยพี่ขา อุ้ย
เนี่ยขนาดนี้ค่ะนี่หน้าโรงงานเซรามิกนะคะที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เจ้าของคลิปบอกว่าช่วงสิบเอ็ดโมงเมื่อวานเธอกับลูกไปทำธุระแถวนั้น
แล้วก็เจอผู้ชายคนหนึ่งฉุดกระชากลากคุณยายสูงวัยกับพื้นคอนกรีตร้อน
จังหวะเหมือนทุบตีคุณยายด้วยคุณยายก็พยายามวิ่งหนีแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือ
แต่คนแถวนั้นไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเลยเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะว่าคนก่อเหตุถือมีดอยู่ด้วยแล้วคุณยายก็ถูกอุ้มขึ้นรถแบบที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเมื่อกี้อะ
อุ้มแบบยกลอยขึ้นมาเลยบังคับนั่งแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
แล้วจะได้ยินตอนท้ายคลิปบอกว่าเฮ้ยขานั่นน่ะ คือขาคุณยายยังลากอยู่ที่พื้นอยู่เลยอะค่ะ
คุณนุษย์บอกว่าระยะเวลาสิบนาทีเนี่ยที่เกิดเหตุแล้วดูอยู่เหตุการณ์เนี่ย
ทำให้รู้ว่าผู้ชายคนนี้ คือลูกแท้ของยายค่ะ
บังคับแม่ไปกดเงินแต่แม่วิ่งหนีมาลูกไม่พอใจวิ่งตามมาทุบมาตี
ชาวบ้านบอกผู้ชายคนนี้มันติดยาติดงอมแงมเลย
ทุบตีทำร้ายแม่เป็นประจำเพื่อจะบังคับเอาเงินไปซื้อยาบ้า
ยายแกก็รีบกระโดดลงจากรถแล้ว ก็เสียงโวยวายเสียงดังเนี่ยค่ะว่า
นี่มันไม่ใช่ตู้กดตังค์นี่อะไรอย่างเงี้ย
ที่นี่มันไม่ใช่ตู้กดตังค์ตู้กดตังค์ไม่ได้อยู่ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ล็อกเข่าอะไรอย่างเงี้ยก็ผู้ชายคนนั้นก็เริ่มลงมือทำร้ายแม่ตัวเองเนี่ยค่ะ
ก็กระชากแม่ขึ้นรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่ก็ แบบเดินมาขอความช่วยเหลือจากหนู
เพราะว่าเขาอยู่ใกล้หนูไงค่ะแล้ว เขาก็บอกว่าช่วยยายด้วยช่วยยายด้วย
คือหนูก็เห็นก็ตกใจ ก็ทำอะไรไม่ถูกเพราะว่าในรถก็คือมีลูกด้วยก็เห็นแล้วผู้ชายคนนี้ก็คือน่ากลัว
ทีมข่าวเราได้คลิปวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุนะคะจับภาพพฤติกรรมได้ชัดเลยค่ะ
ไล่ตั้งแต่แรกยายเดินหนีลูกนี่เห็นไหม
ยายแกอายุเยอะแล้วเพราะแกเดินหลังโกงเลยเห็นไหมคะ
แกก็พยายามเดินหนีลูกชายส่วนลูกชายขี่มอเตอร์ไซค์ตามแม่มาค่ะ
แล้วก็เริ่มฉุดกระชากลากแม่นะคะ ลากแม่ไปกับพื้นแม่เดินไม่ไหวก็ไม่สนใจ
ลากเอาลากเอาเนี่ยแล้วก็อุ้มแม่ขึ้นรถเนี่ย
แม่ล้มก็ยังลากอีกนี่อุ้มลอยเลย อุ้มขึ้นมอเตอร์ไซค์
จะบังคับไปที่ตู้เอทีเอ็มที่อยู่ห่างจากจุดนี้สองร้อยเมตร
ล่าสุดลูกสาวคุณยายโพสต์อัปเดตอาการนะคะบอกว่าพาแม่ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบ้านโป่งแล้ว
อาการปลอดภัยแขนขาไม่ได้หักขอขอบคุณพลเมืองดีเจ้าของคลิป
แล้วก็วงจรปิดใกล้จุดเกิดเหตุด้วยเพราะนี่คือหลักฐานชั้นดีที่เธอจะได้เอาน้องชายเธอเนี่ย
บำบัดยาสักทีที่ผ่านมาก็รู้แหละว่าน้องแอบเสพยาบ้า
ช่วงที่เธอออกไปทำงานก็รู้ด้วยว่าน้องเนี่ยจะชอบมาทำร้ายแม่เป็นประจำ
แต่แม่ไม่เคยยอมบอกให้รู้เลยเพราะว่ารักลูกชายมาก
เธอเลยไม่มีหลักฐานเอาผิดน้องชายได้แต่ครั้งนี้หลักฐานมันชัดเจนมาก
ตั้งใจจะให้น้องชายไปบำบัดจะได้ไม่ต้องออกมาเป็นภาระสร้างความเดือดร้อนกับใครอีก
ในทางคดีค่ะผู้อำกับการสพบ้านโป่งบอกว่า
หลังจากที่เมื่อวานเห็นคลิปเนี่ยก็นำกำลังไปที่บ้านพักคุณยายเลย
แล้วก็ไปจับตัวนายพิเชษคนเกาะเหตุทันที
ของกลางเป็นมีดพระแล้วก็ยึดยาบ้ามาสิบสามเม็ดนะคะ
อืมนำตัวมาสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาทำร้ายร่างกายบุพการี
มียาเสพติดไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายเสพยาเสพติดโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็พกพามีดนะคะ ผู้อำกับยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ย
นายพิเชษคนนี้มีพฤติกรรมเสพยาแล้วก็ทำร้ายแม่อยู่บ่อย
บางครั้งชาวบ้านเห็นแม่หนีไปซ่อนตัวในป่าอ้อยอะหนีมานอนข้างถนนก็เคยมาแล้วอะ
แต่เป็นเพราะว่าคนเป็นแม่ไม่เอาผิดลูก
ก็เลยทำอะไรไม่ได้เลย ครั้งนี้ก็เหมือนกัน
แม่บอกแม่ไม่ติดใจจะเอาเรื่องค่ะ แต่ว่าอันนี้พี่สาวเขาเอาเรื่องไง
แล้วก็มีคลิปหลักฐานจากพลเมืองดีแล้วก็กล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
คราวนี้ดำเนินคดีได้แน่ อืม อ่า